ประเด็นที่ทั่วประเทศพูดถึงแล้วก็โจทย์จันทร์กันมาก
ก็คือกรณีของแอมสายนายนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยไปเจอพ่อแม่พี่น้อง
หลายคนก็บอกว่าตอนนี้กลัวหมดแล้วนะ จะพกข้าวพกน้ำไปเอง ค่ะ
ไม่กล้าไม่กล้าจะฝากใครซื้อเลยตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่รู้จักและไว้ใจ
ก็เริ่มจะตั้งคำถามกันแล้วว่าอุ้ยเชื่อได้แค่ไหน
แวงกันหมดเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจนำหมายสาร
ค้นบ้านของพ่อและแม่ของแอมที่ท่ามกากาญจนบุรีนะฮะ

เจอกล่องพัสดุมีชื่อของพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
หรือว่ารองออฟนะฮะเป็นคนรับขวดน้ำ
เป็นผู้รับนะฮะแล้วก็มีขวดน้ำแล้วก็มีผงสีขาวสองห่อ
รวมวัตถุพยานที่เก็บได้ประมาณ สิบเจ็ด ชิ้น
แล้ววันนี้แม่ของแอมก็เดินทางไปให้การ
กับตำรวจสพธามกาที่กาญจนบุรีนะฮะ
ประเด็นการตรวจคนบ้านพักเมื่อวานนี้แหละครับ
แม่ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่ารถยนต์คันนั้นเป็นรถของแอมจริง
เป็นมือสองรถมือสองที่ซื้อมาเดิมทีเป็นสีแดงครับ
แล้วตอนหลังเอาไปเปลี่ยนเป็นสีดำ
และยืนยันว่าลูกสาวเอารถคันนี้มาจอดตั้งแต่สามปีที่แล้ว

แล้วรถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะมีรถคันใหม่แล้ว
เบื้องต้นแม่ของแอมให้การกับตำรวจสพธามกา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับทันทีฮะ

คุณบอมนักข่าวของเราคุณบอมอภิวัฒน์เนี่ย
เดินทางไปที่บ้านของทั้งพ่อและแม่ของแอมครับ
พ่อแม่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ไม่ให้ข้อมูลใด

พ่อและแม่จะใส่หมวกปิดบังใบหน้าตลอดเวลา

ขณะเดียวกันครับที่สพธามกากาญจนบุรีครับ
พิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็เน้นตรวจสอบภายในรถทั้งหมด
บริเวณคอนโซลหน้ารถ แล้วก็บริเวณคอนโทรลกลางนะฮะ
พวงมาลัยเบาะนั่งรวมไปถึงช่องใส่ยางอะไหล่ท้ายรถ
การตรวจสอบครั้งนี้จะเน้นตรวจหาไซยานาย
หลักฐานที่เก็บได้ทั้งหมดจะส่งให้กับพนักงานสอบสวน
สพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
ก่อนส่งต่อให้กับอาจารย์ออส
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์จากมเกษตรเพื่อตรวจพิสูจน์ต่อไป
รถยนต์แจ๊สคันนี้นะฮะตำรวจเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้น
ทำสีใหม่ทั้งคันตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ว่า
เป็นการทำสีแบบรีบเพราะมีร่องรอยของสีเดิม
ก็คือสีแดงตามขอบประตูรวมไปถึงสเกิร์ตหน้ารถฮะ

เป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งมีแอมเป็นผู้เช่าซื้อขาดต่อภาษีมาประมาณแปด
ปีแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะเก็บหลักฐานที่รถยนต์คันนี้อีกครั้ง จะเป็นการเก็บหลักฐาน
ก็คือเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังรายละเอียดอื่น
เห็นไหมฮะเหมือนกับว่าทำสีรีบไปหรือเปล่า

เดี๋ยวจะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
แล้วก็ไปตรวจสอบกับระบบขนส่งเกี่ยวกับความถูกต้องเพิ่มเติมด้วย
ดังนั้นพรุ่งนี้ตามกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับรถนะฮะ
ส่วนวันนี้ตำรวจไปสอบปากคำอาจารย์ออสนะคะ
ในฐานะเป็นผู้ตรวจวัตถุพยานคดีของแอมค่ะ
ซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยตรวจวัตถุพยานไปสองครั้งแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.บางแพราชบุรี

ก็เดินทางสอบปากคำอาจารย์ออสเกี่ยวกับผลตรวจจากแคปซูลนะฮะ
แคปซูลที่พบในบ้านของพี่สาวแอม
ที่อำเภอบางแพรราชบุรีครับและก็ที่บ้านครูออสนะ
ครูออสไม่ใช่อาจารย์ออสนะฮะ
บ้านครูออสอยู่ที่ดอนตูมจังหวัดนครปฐม
อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะฮะ
บอกว่าการให้ปากคำวันนี้ก็เป็นการยืนยันผลตรวจที่ส่งให้
ก่อนหน้านี้เพื่อนำข้อมูลไปประกอบคดีให้ชัดเจนขึ้น
โดยเฉพาะไอ้ตัวยาแคปซูลที่เจอในบ้านพี่สาวแอม

ตรวจครั้งแรก ยี่สิบเจ็ด เมษาพบว่าเจอสารไซยาไนด์
และเมื่อวานมีการตรวจรอบสองผลชัดเจนมากขึ้น
แต่ขอยังไม่เปิดเผยเดี๋ยวรอตรวจครั้งที่สาม

ขั้นตอนนี้ต้องเพิ่มความละเอียดมากยิ่งขึ้น
จึงจะถือว่าการตรวจสอบนั้นสมบูรณ์แบบปราศจากข้อโต้แย้ง

ก็คือเจอก็คือเจอนะฮะมันมันมันไม่รู้จะไป ไปยังไง
เพราะว่า เช่นครั้งแรกเจอมันก็ยังมี ข้อสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ

แต่ครั้งที่สามเจออีกมันก็คือจบ
ภาพชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วเราจะทำให้มันชัดที่สุด
จน ปราศจากข้อโต้แย้ง เราถึงจะ ออกรายงานผล ภายนอกให้นะครับ
ทีนี้พออาจารย์ออสออกมายืนยันแบบนี้ค่ะว่า
แคปซูลยาเยอะเนี่ยหรือว่าของต่างที่ไปตรวจเก็บมาจากบ้านพี่สาวแอม
มันเจอสายนายตรวจสองครั้งก็เจอสองครั้งเนี่ย

ถามไปที่พันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์นะคะผู้กำกับการสภ.บางแพบอกว่า
คือผลตรวจวัตถุพยานบ้านพี่สาวแอมเนี่ย
ต้องรอครั้งที่สามเหมือนที่อาจารย์ออสบอก
ครั้งสุดท้ายให้มันไม่มีข้อโต้แย้งสมบูรณ์แบบ
ปราศจากข้อโต้แย้งทุกอย่างนี่แหละ
เดี๋ยวรอครั้งที่สามก่อนว่าจะออกมาเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็เลยจะยังไม่ได้มีการขอหมายจับ
หรือว่าคุมตัวพี่สาวแอมทั้งสองคนมาสอบปากคำนะคะ
แต่ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ตอนที่ไปตรวจสอบที่บ้านเนี่ย

แล้วก็ได้สอบปากคำพี่สาวแอมไป
เรื่องต้นเขาอ้างว่าเขาเอามาใช้เป็นแค่ส่วนผสมในตัวยา

แค่ครอบครองมันก็ผิดแล้วอะค่ะ
ถ้าสัปดาห์หน้าผลตรวจครั้งที่
ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของอาจารย์ออสออกมา
แล้วยืนยันว่าพบสายนายจริง

และจะนำตัวพี่สาวสองคนของแอมมาสอบปากคำ
หาที่มาของสารสายนายค่ะ
ส่วนกรณีล่าสุดเลยที่บอกว่ามีตัวละครเพิ่มอีกแล้วคิง
ที่บอกว่าเป็นเพื่อนแอมเคยถูกชวนให้เล่นแชร์เหมือนกันนะคะ

เมื่อวานตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำที่สพโพธาราม

ก็ไปเพิ่มเติมที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดด้วย
คนก็ลือกันไปต่างนานาว่านี่แหละ
คือคนที่สั่งซื้อสายนายให้แอม
แถมมีการตรวจเจอสายนายในหนึ่งสองคนนี้ด้วย
ตำรวจขอชี้แจงเลยนะคะว่า

แต่ไม่ได้มีการตรวจเจอสายนายในตัวของทั้งสองคนนี้นะคะ

ส่วนการสั่งซื้อสายนายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าแอมใช้ชื่อเพื่อน

ยืมชื่อเพื่อนมาสั่งของ ถูกต้องเราก็ถาม ถามเพื่อนคนที่หนึ่งว่าเออกุ้ง รู้จักกับแอมได้ยังไง
ยืมเงินแต่กุ้งก็ไม่ได้ค่อยมีให้ยืมหรอก
สุดท้ายพอไม่ได้ให้ยืมเงินแอมชวนเล่นแชร์
แต่เป็นแชร์วงเล็กนะ สองพันบาทครับ

หลังจากนั้นแอมหายไปเลย
ได้เงินสองพันไปปุ๊บก็เงียบหายไม่ได้เจอกันอีก
ส่วนปาดเนี่ยปาดบอกเป็นหมอนวดแผนโบราณ
รู้จักกับพี่สาวแอมแอมชอบพาสามีที่เป็นตำรวจ
ก็คือน่าจะเป็นรองออฟแหละเนาะมานวดอยู่บ่อย
แล้วแอมก็ชอบขอยืมเงินชวนเล่นแชร์วงเล็กเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ให้ยืมเงินไปอะนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลจากสองคนนี้เพิ่มเติม
ไล่ตามหาดูว่ามีใครอยู่ในวงแชร์อีกไหม
และมีใครเกี่ยวข้องกับคดีที่แอมก่อเอาไว้บ้าง
ดังนั้นวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับแอมสายนายนะฮะ
เราจะตีกรอบมาจากพยานก่อนนะฮะ ค่ะ
กุ้งป่านแล้วก็พี่สาวสองคน
แล้วก็อาจารย์ออสรวมไปถึงพ่อและแม่

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรครับ
เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีแอมไซยานาย
บอกว่าตอนนี้สำนวนคดีทั้ง สิบสี่ คดีสมบูรณ์แล้ว

คณะทำงานกำลังรวบรวมพยานหลักฐานว่าคนใกล้ชิด
เกี่ยวข้องกันยังไงร่วมวางแผน

หากพบพยานหลักฐานก็จะออกหมายจับทั้งหมดฮะ

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ
เมื่อวาน ห้า พฤษภาคม
มีการตรวจค้นบ้านพ่อและแม่ของแอมที่กาญจนบุรี
ก็พบหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงได้ว่า

ใช้ชื่อคนอื่นในการสั่งและการรับของ
ตอนนี้ตำรวจรู้ชื่อบุคคลดังกล่าวแล้ว

กลัวว่าจะเป็นข้อต่อสู้ของทางทนายความได้

บิ๊กโจ๊กบอกว่าเชื่อว่าแอมวางแผนมาเป็นอย่างดี
และมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยฮะ
ซึ่งคนคนนั้นอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานสอบสวน
แต่จะใช่อดีตผัวแอมไหม
ขอให้รวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
และจะมีการขอศาลออกหมายจับเร็วๆนี้ครับ คดีมันต่างท้องที่นะครับวันนี้เราเอามารวมกันทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาไล่เรียงร้อยเรียงสำนวนต่างๆให้ให้ให้แน่นหนานะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีของการทำสำนวนสอบสวนเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนนะครับถ้าจะออกหมายจับนะครับวันนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือการพยายามรวบรวมพยานหลักฐาน

ถ้าออกหมายจับได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปเรียนให้ทราบ

เพราะถ้าพูดไปเยอะมันก็จะเป็นจุดอ่อนให้ทนายความเขารู้
ส่วนคดีของคุณซายซึ่งเป็นเหยื่อคนแรก

ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่เชื่อว่าแอมจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการก่อเหตุอีก สองถึงสาม คดี
อะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากบิ๊กโจ๊กนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดวันนี้
ก็มีการประชุมคณะทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย
เพื่อความรอบครอบแล้วก็รัดกลุ่มของสำนวน
คุณผู้ชมลองดูนะโปรเจคเตอร์ของตำรวจเนี่ย
คือมีเอกสารมีตำรวจจากหลายท้องที่
ทั้งภูทรภาคเจ็ดทั้งสพท้องถิ่นนะคะ
คดีอาญานี่เห็นไหมแล้วก็มีการเอาภาพนะคะ
เป็นภาพวงจรปิดร้านทองในคดีของนางสาวกันนิกาหรือว่าคุณเอ๊ะ
เหยื่อรายที่สิบในพื้นที่โพธารามแล้วก็คดีของคุณก้อย มาหารือด้วย

อยู่ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ถามว่าทำไมเพราะบนโปรเจคเตอร์ของตำรวจอะ
เขาขึ้นหัวข้อเอาไว้หราเลยค่ะ
ว่ามันคือการฆ่าล้างหนี้วงแชร์นะคะ

จากนั้นบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
อันนี้ภาพวงจรปิดนะร้านทอง

เหตุในการฆ่าล้างหนี้เงินกู้ยืมและหนี้วงแชร์

โมงครึ่งตำรวจนำพยานสองปากมาสอบถามนะคะ
เป็นเพื่อนคุณนิดคุณนิดคือโฟร์แมน
ที่ไปเสียชีวิตที่นครปฐมเหยื่อรายที่๒
เสียชีวิตยี่สิบสามพฤษภาหกสามค่ะ

แอมโทรหาบุคคลสองคนนี้
ซึ่งเป็นสมาชิกวงแชร์ปีหกสามด้วย

ลักษณะเป็นตั้งแชร์หักหนี้กู้ยืมนะคะ
ตำรวจจะสอบถามความเชื่อมโยงว่าแอมโทรหาทำไม
มีอะไรเชื่อมโยงกันแล้วมีใครอยู่ในวงอีกบ้าง
และล่าสุดคณะทำงานเชิญคุณปลาจำได้ไหม
หนึ่งในสมาชิกวงแชร์ที่รอดชีวิตน่ะ
ที่อยู่ในสิบห้าคดีและเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย

ว่าคนที่เป็นเหยื่อมีทั้งที่เสียชีวิตแล้วก็ที่รอดชีวิต
มีความคืบหน้าแล้วก็ขยายผลไปทางไหนบ้าง
ในขณะที่เคสของนายแด้จำนายแด้ได้ใช่ไหมครับ

ที่อยู่ที่อุดรธานีไปปล่อยเงินกู้ทำธุรกิจอยู่ที่นั่น
แล้วสุดท้ายก็ตาย
ขณะเดียวกันครับสพเมืองอุดรธานีครับชุดคลี่คลายคดี
เชิญคนที่เคยไปกู้เงินจากนายแด้
ตอนที่เขาไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่อุดร
มาให้ปากคำในฐานะพยานเพื่อหาความเชื่อมโยงกัน
มีชาวบ้านมาครับคนแรกเป็นผู้หญิง
บอกว่าวันนี้ตำรวจเชิญมาสอบถามว่ารู้จักนายแด้ได้ยังไง
ก็ให้ปากคำกับตำรวจหมดแล้ว
ส่วนสาเหตุที่รู้จักกันเพราะเธอไปกู้เงินกับนายแด้
บาทสองครั้งอันนี้ผู้หญิงคนแรกนะครับ

แด้เนี่ยตอนนั้นเขาใช้ชื่อตัวเองว่าเสียเป่านะ
ตอนที่มาปล่อยเงินกู้เนี่ยจะใส่ทองหยองเต็มตัวเลย
แล้วหน้าตาดีขาวท้วมหน่อยพูดจาภัยเลาะพูดจาดีมาก
หลังจากรู้ข่าวว่าในแด้ตายเธอบอกตกใจมาก
เพราะเมื่อวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยยังโทรติดต่อกับนายแด้
แล้วแฟนก็คือแอมเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์
บอกว่าอ๋อเสียเขาไปต่างประเทศกลับมาแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับ
แต่ก็ไม่ได้มีใครติดต่อกลับมาอีกเลย
จนกระทั่งมารู้ว่าอ้าวเสียเป่าหรือว่าแด้ตายแล้วครับ
เคยเห็นได้ไหม เคยเขาเข้าไปจ่ายเอง ใส่ทองเต็มตัวเลย เหรอ เหรอแกพูดดีไหมแก

อีกหนึ่งคนครับบอกว่าประมาณเดือนกุมภา
ไปกู้ยืมเงินจากนายแด้หรือว่าเสียเป่ามา
ห้าพัน เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นแหละ
หมุนเงินด้วยนะฮะเงินไม่พอใช้

แด้หรือเสียเป่าเพราะเขาใช้ชื่อนี้เวลามาปล่อยกู้
ด่วนจากไปซะก่อนนี่เป็นอีกคนนึง
อีกหนึ่งคนครับบอกว่ารู้จักกับนายแด้หรือเสียเป่า
ช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อนแนะนำให้รู้จัก
นี่นะฮะ กู้เงินมา ห้าพัน เอามารักษาตัวเอง
แล้วก็ใช้จ่ายในบ้านแล้วเงินก็ใช้คืนไปหมดแล้ว
วันนี้เบื้องต้นครับสามคนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ก็เดินทางมาให้ปากคำในฐานะพยาน
เพราะเป็นลูกหนี้ของนายแด้มาก่อน
นี่ก็คือเคสของนายแด้นะครับ

ทนายพัฒน์หรือคุณธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์

เมื่อวานเราทิ้งท้ายไว้ว่าเอ๊ะ ความสัมพันธ์ระหว่างทนายพัฒน์กับแอมเนี่ย

ทนายพัฒน์ถึงตัดสินใจยอมทำคดีให้แอมทุกคดี
ทั้งที่บิ๊กโจ๊กยืนยันมั่นใจว่าสำนวนเอาผิดได้แน่
แล้วแต่ละคดีเนี่ยโทษคือประหารชีวิต

ทนายพัฒน์เปิดใจบอกรู้จักกับแอมได้สองปีแล้วค่ะ
รู้จักกันจริงคือปีหกห้านะคะ
เพราะว่าเป็นทนายให้กับแอมในคดีที่แอมถูกช่อโกง

ทนายพัฒน์บอกว่าแอมเป็นคนน่ารักพูดเพราะรักษาคำพูด
อาชีพหลักของแอมคือเป็นแม่บ้านคอยดูแลลูก
ขอยืนยันในฐานะคนกลางว่าทั้งคู่อย่าขาดกันจริง
ไม่แปลกที่ต่างฝ่ายต่างจะไปมีคนรักใหม่
แต่ที่ยังอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้เป็นสามีภรรยาแล้ว
แต่ยังเป็นพ่อและแม่ของลูกอยู่ ครับ

คิดยังไงถึงเลือกเป็นทนายให้แอม ทั้งคดีทั้งอะไรมันโอ้โห

อืมเธอบอกว่ามันเป็นงานที่ท้าทาย
ที่ตัดสินใจเป็นทนายให้แอมเพราะมองว่ามันท้าทาย
ประกอบกับทุกคนเวลาที่มีเรื่องคดีความขึ้นมา
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีทนายความอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทนายความก็คือการรักษาผลประโยชน์ของลูกความเป็นหลัก
และตอนนี้ตราบใดที่แอมยังไม่ถูกศาลพิพากษานั่นเท่ากับว่าแอมยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
การที่ออกมาพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเบี่ยงประเด็นทางสังคมไม่ให้โจมตีแอมนะ
แต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเป็นเพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่สังคมให้ความสำคัญ
บอกว่าอยากจะลดความร้อนแรงของกระแสสังคมลง
ยืนยันว่าไม่ได้เข้าข้างลูกความแน่นอนแต่ก็ออกมารักษาผลประโยชน์ของแอม
ที่ออกมาแก้ต่างเองไม่ได้ก็ถือว่าทำหน้าที่ทนาย
อยากให้สังคมมองอีกมุมหนึ่งด้วยว่าถ้าคนที่ทำผิดเป็นคนในครอบครัวเรา

คดีนี้เป็นคดีที่ทุกคนให้ความสำคัญ ถ้าทนายเงียบไม่พูด
มันก็อาจจะมองไปอีกมุมหนึ่ง ถ้าพูดสักนิดทุกวันนี้ที่ออกมาพูด
ทุกอย่างก็เบรกลงเห็นใช่ไหมความร้อนแรงก็ลดลง
แต่ถามว่าเข้าข้างไหมไม่ได้เข้าข้างแต่มารักษาประโยชน์ให้เขา
ซึ่งเขาพูดเองไม่ได้ถูกไหมคะในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดทุกวัน พูดทุกสื่อสังคมมองแค่โดยรวมดังนั้นเราคง
อาจจะต้องใช้แนวคิดทัศนคติหรือว่าวิธีการคิดที่อย่างยุติธรรมเหมือนกัน
ว่าถ้าวันหนึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นผู้โชคร้ายและอยู่ในครอบครัวเรา
เราจะทำยังไงที่สภาทนายความก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้
แล้วเขาก็บอกว่าทำได้ดีแล้ว

ทนายพัฒน์พูดทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าสังคมจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย เต็มที่เลยเธอไม่สนใจ
เพราะนั่นคือสิทธิ์ของสังคมที่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว แต่วิจารณ์ได้ในกรอบอย่าล้ำเส้นมากเกินไปค่ะ ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ
นี่คือคนที่สู้คดีให้แอม ส่วนคนที่สู้คดีให้กับเหยื่อฮะ อย่างคุณระพีชำนาญเรือครับ สู้คดีให้กับคุณก้อย ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เปิดเรื่องราวต่างทำให้สังคมก็ตกใจว่าจากเคสคุณก้อยทำไมมันมีกระจายไปหลายจุดเหลือเกิน
คุณระพีชำนาญเรือครับบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐาน แล้วก็เชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะถ้าหากว่าคดีนี้หลุดนี่คือบททดสอบในกระบวนการยุติธรรม
ฉะนั้นอยากให้ทางครอบครัวของคุณก้อยมั่นใจว่าตำรวจจะคลี่คลายคดีและเอาผิดกับแอมได้แน่นอน
ที่สำคัญนอกจากคดีของก้อยแล้ว
ศาลได้มีการอนุมัติออกหมายจับอีกหลายคดี
ที่มีข้อมูลเชื่อมโยงกับตัวของแอม
ดังนั้นที่ทนายพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์

ที่ทนายเขาต้องออกมาปกป้องลูกความของตัวเอง
ส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัยครับ
แอมจะมีคนที่ร่วมกระทำผิดด้วยหรือเปล่า

ก็คิดเหมือนกับคนที่เขาสงสัยกันนั่นแหละ
ว่าน่าจะมีคนที่ร่วมรู้เห็นด้วยไหมกับแอมเนี่ย

คงไม่สามารถจะวางแผนลงมือก่อเหตุ
ทำลายพยานหลักฐานต่างได้แบบนี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคดีนี้หลุดนะครับ
มันก็เป็นการ บททดสอบ
ขบวนการเริ่มต้นของขบวนการยุติธรรม

ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในทีมงานของท่าน

สิ่งที่ทนายเขารู้เนี่ย
ยังไม่เท่ากับสิ่งที่ทางทีมงาน

คือความจริง ในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์
คุณไม่สามารถที่จะโกหกได้นะครับ

ที่ทนายเขาก็จะต้องออกมาปกป้องลูกความ

คุณระพีบอกว่าตอนนี้ได้รับการติดต่อจากญาติ
ของผู้ที่อาจจะเสียหายเพิ่มอีกสองราย
พรุ่งนี้จะเดินทางไปพูดคุยรายละเอียดข้อมูลครับ
และเบื้องต้นทราบว่าเป็นเคสที่มีการเชื่อมโยงกับแอม

โดยมี พยานบุคคล ยืนยันข้อมูลว่า เชื่อม โยง กับแอมด้วย ทนายเขารู้เนี่ยยังไม่เท่ากับ สิ่งที่ทางที
ตอนนี้ทางญาติเขายังไม่กล้าเปิดตัวออกมาครับ
ก็เลยขอตรวจ สอบ ข้อมูลเอา ให้ชัวร์ให้ชัดเจนก่อน คือคุณจะพูด

นอกจากนี้ครับคุณระพีบอกว่าเดี๋ยววันที่ สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้
จะมีพิธีชาปนกิจร่างคุณก้อยที่วัดสิงห์ภัยบูลประชาสรรค์ที่กาญจนบุรี
ก็เลยอยากจะฝากเรียนเชิญญาติของผู้เสียชีวิตทั้ง สิบสี่ ราย
อยากจะเชิญมาร่วมกันส่งคุณก้อยขึ้นสวรรค์
เพราะเหมือนว่าคุณก้อยเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเปิดขึ้นมา
แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนั่นเองนะฮะ
ซึ่งคุณบอมอภิวัฒน์นะคะก็ไปที่วัดสิงห์ภัยบุญประชาสรรค์ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ก็จะเห็นว่ามีการเตรียมสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราได้คุยกับคุณแม่ของคุณก้อยนะคะคุณทองพินค่ะ
วันนี้แม่มาเนี่ยแม่เดินตรงไปที่โลงก่อนเลยนะคะ
เคาะลงบอกลูกสาวบอกไม่ต้องห่วงนะลูกไปสู่สุขตินะ
น้องก้อยนักข่าวมาหานะลูก
ลูก เดี๋ยววันที่สิบแม่จะส่งลูกขึ้นสวรรค์นะจ๊ะ
รีพรขันวงน้องก้อย
จะได้ไปสู่สุขตินะลูกนะ

คือคุณแม่บอกว่าวันที่สิบนี้ตั้งใจว่าจะส่งคุณก้อย
เพราะแม่เชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับแอมได้แล้ว
ส่วนที่ทนายของแอมออกมาพูดว่ามั่นใจจะชนะคดีเนี่ย
ทุกวันนี้แม่ก็เดินทางไปหาลูกทุกวันทุกเช้าทุกเย็น

ถ้ายังมีก็สาวขึ้นมาให้หมดนะลูกเอาให้ถึงที่สุด
มีอะไรก็ขุดขึ้นให้หมดให้สังคมได้เห็นว่ามีคนเลวร้ายแบบนี้อยู่ในสังคม

ยอมรับว่าทุกครั้งที่ดูทีวีแล้วเห็นทนายของแอมให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ
โมโหแล้วก็เจ็บที่ใจทุกครั้ง
ลูกของแม่คนเดียวเสียชีวิตแม่ก็เจ็บปวดหัวใจมากพอแล้ว

เป็นนางแอมแน่นอนเลยที่ฆ่าลูกแม่

เวลาเห็นทนายความของทางฝั่งของแอมเขามาเอ่อมาพูดไหม
แม่ก็โมโหโมโหนะไม่รู้มันแบบยังไงนะ
ถ้ามาอยู่ข้างนอกกันแม่จะชกให้หน้าง่ายเลย

คำพูดของเขานี่โอ้โหสุดยอดเลย

ความรู้ความเป็นทนายของเขาอะ

เจ็บทุกคำที่ได้ยินที่เขาพูด

ตั้งแต่ก้อยเสียไปเนี่ยก้อยไม่ได้มาหาแม่เลย

เหมือนเขาบอกว่าตั้งแต่ประมาณสักหกเจ็ดวันที่ผ่านมา
ไปนอนบนบ้านได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
แม่ด้วยความที่แม่อยากเจอลูกแหละเนาะ

เพราะก้อยเนี่ยรักแล้วก็ห่วงลูกมาก
แม่ก็เลยพูดขึ้นมาลอยบอกเออไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวหลานเนี่ยแม่จะดูแลให้เองไม่ต้องห่วงเลย

แม่เชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณก้อย

เพราะว่าเสียชีวิตแบบกระทันหันแบบไม่รู้ตัว
ซึ่งวันนั้นวันที่คุณก้อยเสียเนี่ย
แม่บอกก้อยนัดแม่ดิบดีเลย

แม่ก็เฝ้ารอรอว่าเมื่อไหร่ลูกสาวจะกลับมาบ้าน

เชื่อว่าลูกสาวคงจะรับรู้ได้ว่าน่าจะได้รับความยุติธรรมในคดีนี้
แม่ก็เลยอยากจะขอเอ่ยปากชวนเองเลยนะ
เชิญชวนพี่น้องที่รู้จักเนี่ยให้มาร่วมส่งคุณก้อยขึ้นสวรรค์ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ
อยากเจอลูกนะ แต่ว่าสื่อกันไม่ได้
แต่ว่าไปเข้าฝันคนอื่นเนี่ย
เห็นเป็นรูปเป็นร่างหน้าเขาสวยมากเลยเพราะว่า

สวยเขาว่า แค่ว่าดวงวิญญาณคุณก้อยเขารับรู้ได้ไหมคะเกิดสิ่ง
แม่ว่าเขาแค้นมากกว่านะ เขาแค้น
เหมือนว่าเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาจะตายเนอะ
ส่าห์บอกให้แม่รอตอนเย็นแม่ก็รอ

ได้คุยกับพี่สาวคุณก้อยด้วยนะคะก็เล่าบอกว่า
พอจะเจอมูลเหตุแล้วว่าทำไมแอมถึง

คือพี่สาวเล่าว่า

ในบัญชี ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สิบแปด วันก่อนตาย หลังจากนั้น
เงินก้อนนี้มาคุณก้อยโอนเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทเข้าไปไว้ในบัญชีของเพื่อนสนิท
แล้วสองคนก็พากันไปกดเงินสดออกมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท

จากนั้นก็มีการเอาเงินก้อนนี้ไปใช้จ่ายเรื่องแชร์เรื่องอื่น
พอพี่สาวไปไล่เรียงเส้นทางการเงิน
เอ๊ เงินหายห้าแสนอะ ไปไหนล่ะ
ครอบครัวเลยตั้งข้อสังเกตว่าวันนั้นที่ไปปล่อยปลาเนี่ย
นอกจากสี่ห้าหมื่นนอกจากกระเป๋าแบรนด์เนมและโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ย
มีเงินห้าแสนอยู่ในนั้นด้วยไหม
เอาไปปล่อยกู้ไปจ่ายค่าทนายความอะไรหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลว่าแอมชอบชวนให้นำเงินไปลงทุนปล่อยกู้ใช่ไหม
วันที่คุณก้อยออกจากบ้านสิบสี่เมษายนก็บอกกับเพื่อนสนิทว่าจะไปหาแอม
แล้วจะไปหาทนายเพื่อปรึกษาเรื่องคดีที่ถูกโกงเงินกับทนายสายสามที่เป็นผู้หญิง
ครอบครัวเลยสงสัยว่าหรือนี่คือปมเหตุที่คุณก้อยต้องจบชีวิตลง
เงินห้าแสนบาทนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องก็ได้
คือไอ้เงินส่วนที่ห้าแสนเนี่ย เรายังหาไม่เจอว่า ยอดห้าแสนเนี่ย มันไปตรงไหน ค่ะ คือมันก็ทำให้เราข้องใจว่า วันที่เขาไปอะ เราไม่รู้ว่าเขาได้มีการคุย อะไร นัดหมายอะไรกับแอมหรือว่าจะอืม อืม อืม ครับ อืม อืม นัด หมาย เอาเงินไปให้แอมปล่อยหรือ เปล่าอะไรประมาณนี้หรือ เปล่านะคะคือเราไม่ ได้เราไม่ได้ปักปั๊มแต่คืออื อๆ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
แค่สงสัยว่าเงินห้าแสนตัวเนี้ยมันได้ไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือเราก็อยากจะให้ตรวจสอบอะค่ะ
คนที่ใกล้ตัวกับแอมดังนั้นก็จะต้องปิดด้วยคนที่ใกล้ตัวกับแอมเช่นเดียวกัน

เพื่อตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของแอมสายนายเนี่ยบ้านปิดเงียบเลยครับ
แล้วก็มีการคล้องกุญแจจากด้านนอกด้วยนะทำให้ เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่อะอืม
สอบถามเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าตั้งแต่รองออฟเนี่ยถูกปล่อยตัวชั่วคราวก็ไปไปมามา
เข้าบ้านเมื่อไหร่จะปิดบ้านเงียบล็อกกุญแจจากด้านนอกไม่สูงสิงกับใคร
ซึ่งอันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วด้วยแหละ
ทีมข่าวพยายามติดต่อรองออฟนะฮะเจ้าตัวไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์
แต่แชทข้อมูลผ่านทางไลน์เล่าเหตุการณ์ได้เบื้องต้น
เขายืนยันว่าที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับตำรวจมาโดยตลอด
จนข้อมูลเนี่ยนำมาสู่การออกหมายจับตัวเขาเอง
นี่คือแชทนี่นะฮะ ตั้งแต่มีเรื่องผมให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะ
ให้รายละเอียดทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่ผมถูกหมายจับ
คือให้รายละเอียดไปเพื่อมาจับตัวผมเอง
ตอนนี้ผมเป็นผู้ต้องหานี่คือแชทที่เขาพิมพ์คุยกับนักข่าวนะฮะ
ประกอบกับสื่อต่างๆเนี่ยเอาข่าวไปนำเสนอในแง่ลบ
ทำให้ตัวของรองออฟและคนรอบข้างเสียหาย
ตอนนี้ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ไม่อยากให้ข่าวแล้ว
พิมพ์แชทคุยกับนักข่าวไทยรัฐทีวีก็แล้วกัน
นี่นะฮะ ภาพกล้องวงจรปิดของตำรวจทางหลวงครับ
ที่เห็นว่าตัวเขาเองขับเก๋งเชฟโรเรตสีขาวของนายแด้
แล้วพาแอมมาจากอุดรเขายอมรับว่าเป็นคนขับพามาจริง
ไปร้องขอเขาเนื่องจากว่าแอมบอกว่าแอมท้องขับรถเองไม่ไหว
เขาก็แค่ไปช่วยขับรถกลับมาเท่านั้นเอง
หลักฐานเนี่ยฮะที่เห็นหน้าจอ
หลังจากนั้นมีการตรวจพบสารสายนายในรถเชฟโรเรตคันดังกล่าว
ตัวเขาเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเช่นเดียวกัน
นี่คือสิ่งที่รองออฟอธิบาย
ทีนี้ประเด็นเรื่องหนี้พนันสี่ล้าน
ที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าที่บอกว่าแอมเป็นคนใช้หนี้สี่ล้านบาทให้เนี่ย
ข้อความนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม
ขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะ

เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยติดหนี้พนัน

และแอมก็ไม่เคยใช้หนี้ดังกล่าวให้ด้วย

บิ๊กโจ๊กเป็นคนพูดน่ะ
ว่าไปสอบปากคำแล้ว

เดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินด้วยนะ

และแอมก็ไม่เคยใช้หนี้ให้ด้วยฮะ
ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว
ดังนั้นอยากให้คนที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ตรวจสอบข้อมูล
และทำสำนวนให้ดีก่อน

แต่อันนี้เป็นประเด็นล่าสุดที่วันนี้
รองออฟให้ข้อมูลกับนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ละวนอนละเวงมากนะคะ

เรื่องนี้ความคืบหน้ามีมาเรื่อยนะคะ